ก็คือผู้หญิงคนนี้เขาไปกลับรถในจุดห้ามกลับรถ

แต่ว่าตำรวจที่มาเรียกตรวจเขา
เขาก็สงสัยว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ขอดูบัตรก็ไม่มีให้แถมยังมีอาการคล้ายคนเมาด้วยค่ะ
แล้วว่าหมู่ข่อยน่ะกลับรถหมองห้ามกลับ ขอเบิ่งบัตรนะครับ เล่าก็สิให้แต่หมู่ข่อยไปโรงพักน้ำเล่า ไม่ไม่ไม่ไม่ขอดูบัตรก่อนครับ บัตรคน
อยู่โรงพักครับ บ่ จะอยู่โรงพักได้จังไดต้องอยู่น้ำจ้อเจ้า บ่บ่บ่ บ่บ่บ่ไปผมไป ตำรวจ รักครับ คัน บ่บ่บ่เจ้าต้องมี
ยังมายืนยันข่อยแน่ บัตรเจ้า ความผิดซึ่งหน้า ออกหมายเรียกเขาก็สิว่าเจ้า
คือกันแหละเมา เมาแล้วก็มาปฏิบัติหน้าที่หยังเอิ้น
นี่แหละค่ะเขาก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะแล้วคุยกับตำรวจนายนี้ไปด้วย
คือเจ้าของรถเนี่ยเขาไลฟ์ค่ะเป็นภาพที่เขาไลฟ์ใน
กลับรถตรงจุดห้ามกลับ นะคะก็มีการขอดูบัตรตำรวจนายนี้อืม
บอกว่าบัตรอยู่ที่สถานีตำรวจก็เลยโตเถียงกันนะคะ
ด้วยความที่เธอก็สงสัยด้วยว่าเมาหรือเปล่าเพราะได้กลิ่นแอลกอฮอล์อยู่ นะคะ ครับ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพตอนที่โตเถียงกัน
ตำรวจก็เดินไปเดินมาใกล้กับจุดกลับรถนะคะ
แล้วก็โบกรถ หลังจากนั้นกระบะอีกคันนึงก็กลับรถตามมา

ชาวบ้านสงสัยบอกว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
คือไม่คุ้นหน้าเลยแต่งตัวก็ไม่เรียบร้อยไม่พกบัตรด้วย
แล้วคุณผู้ชมดูนะคะก็คือเป็นตำรวจนายเดียวยืนแล้วก็โบกอยู่
ด่านก็ไม่มีอุปกรณ์หรือผู้บังคับบัญชาก็ไม่มีเลย
ตำรวจจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยชาวบ้านเขาก็สงสัยกันนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ในคลิปสงบ
ตำรวจก็ยังอยู่ตรงนี้แหละรถหลายคันก็มากลับรถ

เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาคลิปนี้ค่ะอยากจะฝากถึงผู้บังคับบัญชา
ตรวจดูให้หน่อยนะคะว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าค่ะ
นี้อยู่ในความรับผิดชอบของสพพนมดงรักค่ะ
ตอนนี้เราติดต่อไปที่สพพนมดงรัก
แต่ว่าท่านภูมิกับยังไม่รับสายนะคะ